กระเพราที่จะให้ดูให้ลองทาน
เป็นกะเพราเห็ดเป็นเห็ดที่หาทานได้ยากครับ
ปีนึงจะหาทานได้แค่ครั้งสองครั้งเท่านั้นเอง
อร่อยเด็ดขนาดไหนติดตามเลยในช่วงตลอด กิน ตลอด กิน
ว้าว ว้าว นี่ครับน่ากินน่าทานนะ

โอ้โหแล้วเห็ดอะไรที่เขาเอามาทำ

เรียกเมนูนี้ว่ากะเพราเห็ดลม

อุทยานแห่งชาติแม่ปืมอำเภอแม่ใจจังหวัดพยาว
ลองไปซะให้ได้อร่อยติดใจเลยทีเดียว
เขาบอกว่าหนึ่งปีทานได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเลยนะ
ว่างั้นนะว่างั้นนะแล้วหนึ่งวันนะ
อาจจะมีผู้โชคดีที่ได้ทานเนี่ย

เก็บขึ้นมาแล้วไป ล้างล้างทำความสะอาดแล้วไปทำอาหารได้กับ ไป ล้าง
ร้านครัวพอใจตรงนี้นะครับ
นี่ฮะคุณวุฒิพงศ์ดงคำฟูนะฮะ
ท่านเป็นคนบอกว่าในช่วงฤดูฝนภายในอุทยาน
มีเห็ดเกิดขึ้นมากมายทั้งที่เกิดเองตามธรรมชาติ
แล้วก็เกิดจากแปลงศึกษาวิจัยนี่เป็นไงล่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะเก็บมาทำอาหารแล้วก็จำหน่ายในร้านสวัสดิการ
ที่ชื่อว่าครัวพอใจ
ใครที่ไปเที่ยวอุทยานแห่งนี้ก็ไปสั่งอาหารที่ครัวแห่งนี้ได้นะครับ
อาหารที่ทางครัวพอใจเขายินดีและพอใจจะทำให้มากเลย
คือผัดกระเพราหมูไก่และเนื้อ
เป็นอาหารจานหลักจานด่วนอิ่มง่ายรวดเร็วนะครับ
แล้วมาลองทำด้วยการใส่เห็ดลงไปในผัดกะเพราของเขา
เขาบอกว่าได้รับการตอบรับดีรสชาติดีด้วยมันกรุบกรอบหอมละมุน

ก็เลยกลายเป็นเมนู signature ของทางร้านนี้ไปเลยนะครับแต่มันหาทานได้เฉพาะจริงๆ
เฉพาะช่วงเฉพาะหน้าไม่ได้มีตลอดทั้งปีนะครับ
เขาบอกว่าสำหรับเห็ดลมเนี่ยก็จะใช้เป็นเห็ดที่เก็บในตอนเช้าของทุกวัน
ล้างทำความสะอาดก่อนก่อนที่จะนำมาผัดนะโอ้โหเวลาผัดสิ่งหนึ่งที่มันเป็นเหมือนกับ
เอกลักษณ์ของการผัดเห็ดของเขาคือกลิ่นกลิ่นมันหอม
ขอไปสามบานแปดบานอะแสดงว่าอร่อยจริงนะแล้วเสิร์ฟมาพร้อมกับไข่ดาวแบบนี้
ตายแล้วตายแล้ว
พยาวเหรอ ใช่มีโอกาสลองไปกันดูที่จังหวัดพยาวคุณผู้ชมฮะ
ไปกันได้ที่อุทยานแห่งชาติแม่ปืมอำเภอแม่ใจจังหวัดพยาว
นี่มีนกอยู่ธรรมชาติดีจังเลยนะ
เออได้ชมวิวได้กินของอร่อยก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วล่ะนะ